แต่ว่าพรรษาที่อาวุโสสูงกว่า
แต่ท่านร้อนท่านไม่ไม่นิ่งเลยนะครับ

ถ้าหมายความว่าอย่างที่ท่านอาจารย์ธนพรพูดว่า
เขาอยู่ในเงื่อนไขที่เขาไม่ได้รีบร้อนที่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเป็นฝ่ายค้านก็เป็นได้
แต่ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยออกลูกผมไม่อยากจะพูดว่าลูกอยากหรือลูกอะไรต่าง
ข้อเงื่อนไขต่างๆ เพิ่มขึ้นมากมาย
แล้วจะบอกว่าตัวเองมีประสบการณ์มีพรรษาเนี่ย
มันมันเริ่มจะถูกคำถามที่สังคมตั้งคำถามว่าเออท่านต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ต้องเป็นพี่เลี้ยงที่ดีสิ

เลิกพูดได้แล้วตัวเลขว่าตัวเลขใกล้เคียงกันสูงเท่ากันเนี่ยคุณภาคภูมิอย่างที่เขาแซวกันเนี่ย
ฟุตบอลเนี่ยเก้าสิบนาทีคุณเล่นบุกบุกข้างเดียวเลย

ทีสุดท้าย คุณไปบอกชาวบ้านว่าเราเหนือกว่าเราสมควรชนะมันบอกไม่ได้ อ่า
ไม่ว่าจะสูงเท่าไหร่หรือตัวเลขเท่าไหร่ถ้าคือแพ้ก็คือแพ้
โดยสกอร์ก็แพ้ แพ้หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ก็แพ้ ก็สกอร์ ไม่ต้องมาบอกรูปเกม
รูปเกมคุณบอกคุณมีผู้เล่นที่มีชื่อเสียง เล่นเกมเก่งกว่ามีชื่อเสียงเป
ผลมันออกมาแล้วเนี่ยก็ให้เคารพ สมมุติว่าเป็นเพื่อไทย
สมมติมาเป็นที่หนึ่งผมก็จะสนับสนุนให้เพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ใครมาเป็นที่หนึ่งหรือแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติอะไรก็ตาม
เราต้องพูดถึงยึด โยงในหลักการคุณภาคภูมิ ใช่
ถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นมาว่ารัฐบาลไม่มีความต่อเนื่องไม่มีสารภาพ
โทษนะฮะประเทศอิตาลีเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
เขามีรัฐบาลเนี่ยชุดปัจจุบันเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยมีหกสิบแปดชุดนะ
เฉลี่ยแล้วรัฐบาล รัฐบาลอายุของรัฐบาลหนึ่งปีหนึ่งเดือน
ถามว่าเขาประเทศเขาเศรษฐกิจเขาอะไรเป็นไงกระจอกไหม
จะมาอ้างเรื่องว่าความไม่มีเสถียรภาพ พูดกัน ไม่ได้คือถ้า ฟังจาก
ถ้าฟังจากอาจารย์วรวิชิตอาจารย์ธนพรเนี่ย นั่นหมายความว่า
ต่อให้วันเปิดประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกประธานสภา
ขึ้นมาแข่งกับคนของก้าวไกล แต่ถ้าเกิดเพื่อไทย ครับ
เขายึดมั่นว่า เอาตามนี้นะ ก้าวไกลเป็นประธานสภานะ ฮะ ครับ ครับ

เพราะว่าสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยมันเกินสองร้อยห้าสิบอยู่แล้ว
ครับก็ผมถึงบอกไงบอกว่า ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยนะครับถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็น
เรื่องนายกไม่ต้องพูดเพราะประธานสภาเนี่ยห้าร้อยเสียงไม่เกี่ยวกับสว
แล้วตอนนี้เสียงมันสามร้อยสิบสองต่อร้อยแปดสิบแปดใช่ไหมครับ
ถ้าสามร้อยสิบสองยังเอากันไม่อยู่
เนี่ยไปโหวตกันแล้วไม่ถึงสองร้อยห้าสิบก็เลิกฮะ ท่านผู้ชม
อาจจะมองแล้วก็มีคำถามบอกโอ๊ย

เอาในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ย ทั้งสองท่าน ครับ
คิดว่าในฉากทัศน์แบบนี้ที่ว่า มันจะเกิด ขึ้นโดยที่ผมเรียนอย่าง นี้แล้วกันเนาะว่า

อาจารย์วันวิชิตกับผมเนี่ย
เราสองคนพยายามจะทำเนี่ย เราบอกว่าต้องรักษาระบบเอาไว้ ครับ
ใครมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องก็ต้องส่งเสริมให้เขาจัดตั้งรัฐบาล
นะครับทั้งเป็นทั้งนายกแล้วก็เป็นทั้งประธานสภา
อันนี้มันเป็นระบบที่ถูกต้องแล้วเราสองคนก็มีจุดยืนกันแบบนี้นะครับ
แต่สิ่งที่เรากำลังจะอธิบายก็คือว่าวันนี้มันมีความพยายามจะทำให้เรื่องที่มันควรจะปกติ
มันกลายเป็นเรื่องผิดปกติ นะครับแล้วเราก็บอกว่าสัญญาณที่มันผิดปกติเนี่ยนะครับ
มันจะเห็นกันตั้งแต่เย็นวันนี้แหละนะครับ เอาเย็นนี้ เย็นนี้เลยเหรอ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้เขาจะประชุมกัน
คณะเจรจาอะไรของก้าวไกลเพื่อไทย ไม่ละฮะก็วันนี้ถ้าที่ประชุมสสกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย
เขาบอกว่าฟรีโหวตสมมุติไงฮะถ้าเขาบอกว่าฟรีโหวตเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามร้อยสิบสองเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเขาบอกตามมติพรรค
ถ้าตามมติพักใช่ไหมครับก็ต้องเป็นมติพักร่วมรัฐบาลแปดพักใช่ไหมครับ
เพราะธรรมเนียมเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลคุณจะร่วมหอลงโลงกันเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็เสนอคนเดียว นะครับ อืม
ถ้าเพื่อไทยบอกโหวตตามมติพรรคนะก็ไปรอดูพรุ่งนี้ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลคุยกันแล้วว่ายังไง
ก็ว่ากันไป ฮะแต่ถ้าวันนี้บอกว่าฟรีโหวตนะครับรัฐบาลแปดพรรคจบตั้งแต่วันนี้เลย ใช่ไหม
ยุ่งเลย ยุ่งแต่ถ้าเพื่อไทยก้าวไกลเขาคุยกัน แล้วก้าวไกลเขาบอก อ้าวให้เพื่อไทยเป็น ยุ่ง ฮะ ฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเขาก็ตกลงกัน ตกลงตกลงกันในหมู่ของพรรคร่วม รัฐบาลสามร้อยสิบสองเสียง ใช่ ก็ว่ากันไป
มันเป็นเรื่องยากเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับตัวหัวตัวหัวหน้าพรรคเนี่ย
ท่านอาจารย์วณิชิตก็พูดแล้วว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยก็ประกาศจุดยืนแบบนี้มาตลอด นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในฐานะที่พวกเราเนี่ยก็อยากเห็นการ ก้าวเดินต่อไปของประชาธิปไตยเรา
เป็นไปตามคันลองเป็นไปตามระบบที่ทุกคนเขายอมรับเนี่ยเราก็อยากจะให้เหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ยครับเดินหน้าไปแบบนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ